มาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันนะคะ
ดูสิว่าวันนี้ราคาสินค้าเราจะปรับขึ้นปรับลงยังไงกันบ้างเนาะ
ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟอง
ต่อด้วยผลไม้ที่คิดว่าหลายบ้านคงจะมีติดไว้

ฝรั่งกิมจู ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูปค่ะสามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์สามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และชมพู่ทัพทิมจันทร์ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ